สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศต้นสัปดาห์แบบนี้ไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่ค่ะ
หลายพื้นที่มีฝนเทลงมานะคะพร้อมกับลมกระโชกแรง
ขณะที่บางพื้นที่เนี่ยเสี่ยงลูกเห็บตกด้วยค่ะ
ลักษณะอากาศแบบนี้นะคะเกิดจากสองปัจจัยค่ะคุณผู้ชม
ปัจจัยแรกเลยคือหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ
ปกคลุมอยู่บริเวณทะเลจีนใต้นะคะมีกำลังแรงขึ้น
นอกจากนี้นะคะมรสุมนะคะประจำฤดูที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยแล้วก็อันดามันนะคุณผู้ชม
มีกำลังแรงขึ้นเช่นเดียวกันสองปัจจัยนี้ทำให้ประเทศไทยของเรา
หลังจากนี้จะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะคะในระยะนี้โดยภาพรวมเนี่ยจะตกราว สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
เพราะว่าที่นั่นได้เกิดดินโครนถล่มครั้งใหญ่ค่ะพัดถล่มบ้านเรือนของประชาชน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะดินได้เทลงมาจากที่สูงนะคะ
ในเมืองอาตามิจังหวัดชิซูโอกะค่ะประเทศญี่ปุ่น
โครนหนาได้ถล่มลงมาเททับบ้านเรือประชาชนค่ะ
ได้รับผลกระทบไปอย่างน้อย สามร้อย หลัง ส่วนรถยนต์หลายคันเนี่ยพลิกคว่ำนะคะคุณผู้ชม
สาเหตุก็เกิดจากที่บริเวณดังกล่าวมีฝนตกต่อเนื่องนานหลายวันนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ